คือถ้าเกี่ยวข้องกับใครนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือใครก็แล้วแต่นะ
เราก็ต้องเรียกมามาสอบหมดอยู่แล้วครับ
ตอนนี้มีไหมคะ
เท่าที่ปรากฏใช่ไหมอาจจะมีบางส่วนนะอาจจะมีบางส่วนครับ
เพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราไม่นึกไม่ถึงว่ามาถึงวันนี้
เราคิดว่าคนเนี่ยนะเพียงแต่ว่าเราชี้แจงในบางส่วนไปกลับไปแล้วเนี่ย
น่าจะสำนึกน่าจะคิดได้ในผมพูดเก่าๆรวมๆไปนะไม่ได้หมายถึงใครนะ ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ต้องห่วงว่า ทางเจ้าที่จะละเว้น
ขณะนี้คดีหวย สามสิบ ล้านที่พี่น้องประชาชนสนใจอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ขณะนี้ความคืบหน้าไปประมาณสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวรอฟัง ประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะ
การสืบสวนสอบสวนนะครับว่าท่านผู้การอาจจะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง

การกระทำผิดเกี่ยวกับเรื่องเรื่องคดีหวยสามสิบล้านที่จังหวัดกาญนะครับ
ก็เพื่อให้การสอบสวนเนี่ยเป็นไปอย่างเป็นธรรมนะครับ
แล้วก็ไม่ให้เข้าไปกับ ยุ่งเหยิงกับใน กระบวนการรวบรวมวัตถุพยานหรือพยานบุคคล
ก็จำเป็นที่จะต้อง ออกคำสั่งให้มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน นะครับ
เพื่อให้คณะกรรมการสอบสวนได้ทำการสอบสวนได้อย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับ
จะต้องเอาตัวผู้บังคับการซึ่งอาจจะส่งผลทำให้การสอบสวนไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นได้
เอาออกมาจากพื้นที่ก่อน คือเริ่มเริ่มประเด็นมันมีมูล แต่ว่าจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ต้องออกมาก่อน
เอาตัวออกมาก่อน ผมไม่ได้ระบุว่าเขาไปเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องการทำสำนวน
แต่มีการแทรกแซงก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ไม่ได้ใช้คำพูดว่าแทรกแซง
การสอบสวนถ้าผลเขาไม่มีความผิดก็สามารถที่จะส่งกลับไปได้แต่ถ้ามีความผิดก็ว่าไปตามกระบวนการ
การย้าย ผู้การกาญจนบุรีเนี่ยมันเป็นเฉพาะเรื่องของเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหวย หรือว่ามีเรื่องอื่นเข้าไปเกี่ยวข้อง รถคอยอยู่รถคอยอยู่
ไม่มีครับก็เรื่องอันนี้เรื่องเดียวนะครับ
ถ้าเรื่องนี้เกิดเป็นเรื่องจริงนะครับ ท่านผู้บัญชาการถูกย้ายด้วยเรื่องของกรณีคดีหวยสามสิบล้านนี้ ตัวผมเองก็ต้องกราบขอโทษนะครับ
ท่านด้วยที่ ตัวผมเองเนี่ย ทำลอตเตอรี่หล่นจึงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
มีคำถามถามหลายท่านว่าผมรู้จักกับท่านผู้บัญชาการไหมนะครับขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่รู้จักกับท่านผู้บัญชาการนะครับเป็นการส่วนตัวเลย
ที่เกิดเรื่องขึ้นมาก็จะไปพบท่านนะสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ไปกับพนักงานสอบสวน ก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า นะพฤศจิกา
ครั้งที่สองก็ประมาณประมาณวันที่หนึ่งธันวาหนึ่งก็ก็ไปกับญาติซึ่งท่านบอกว่าให้เอาถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ย ท่านก็ให้เอาไปให้ดูเพิ่มเติม นะครับเพราะว่า
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยท่านก็จะไปนำเรียนเรื่องของสำนวน ที่ทางสอบทางครูและทางพยาน แล้วเวลาครูมีเอกสารเพิ่มเติมก็ไปให้ที่ทำงานท่านดูซึ่งท่านก็ก็จะให้พนักงานสอบสวนได้ได้แจ้งครูมานะครับ ไปสองครั้งเท่านั้นนะครับ
ครับ

ไม่เคยอะครับ ไม่เคยโทรเลยครับ
ถามว่าจะเกี่ยวตรงไหนล่ะในเมื่อคนขายลอตเตอรี่ ไม่มีใครที่จะไปรู้จักคนใหญ่ขนาดนี้ก็ขายตามมีตามเกิดนะ

เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตขั้นบริการก่อน
นะครับ เพียงแต่ว่าเหตุของเรื่องเนี่ยก็เกิดจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของผมหาย แล้วผมก็ไปแจ้งความ ที่โรงพักโดยมีการบันทึกประจำวันไว้ เท่านั้นเอง
ผมได้รับข้อมูลจากทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับว่าเขาถูกเนี่ยทางตำรวจเนี่ยไปเบิกเงินสลากที่ เขาถูก ค่ะ

ผมก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเป็นตำรวจเก่าผมอาจจะคุยพูด คุยได้ มันจำเป็นที่จะต้อง
และในเบื้องต้นที่ทางครูมาคุยกับผมน่ะ ก็จริง ๆ แล้วก็อยากจะไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดไปถึงถึงโรงศึกษานะครับ ถ้าคุยกันได้เขาก็ เอ่อก็อยากจะให้มันจบ
การ โดยที่ในการที่จบเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องเอา เงินที่ ถูกเบิกไปในการถูกรางวัลสามสิบล้านทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเลยมีช่องที่ผมเลยคุยกับคุณจรูญ
เนื่องจากตอนแรกเนี่ยของคุณครูปีชาเนี่ยท่านเน้นไปที่ตำรวจ

ถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่เลยนะ ทั้งทั้งที่ลงประจำวันเมื่อกี้เห็นบอกว่าลงประจำวัน และโดนย้ายเพราะนี่ก็น่าน่าสงน่าขอโทษคือถ้าลงแค่ประจำวัน
แต่ท่านผู้การบอกว่าคุณปรีชาครูปรีชาไปพบเห็นไหมเห็นไหม ตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ตำรวจเราเนี่ยก็ฟังมาทุกตอน แล้วก็มันมันไม่ค่อยตรงกัน
อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง แล้วเน้นอยู่ที่ตำรวจไปที่โรงพักกันเน้นที่ตำรวจฉันซื้อฉันซื้อฉันซื้อ ค่ะ
เชิญ ค่ะ คดีแบบ นี้ถ้าจะคุยกันได้จบมันก็จบนะฮะ คนทำสมมุติว่าคนทำลอตเตอรี่หรือของหาย และมีคนหนึ่งไปเก็บได้ แล้วคนที่เก็บได้ก็ยอมรับว่าเก็บได้ ก็คืนเขาไปมันก็จบนะฮะมันก็ไม่มีอะไรมันก็จะไม่เป็นคดีอะไรที่มัน ยุ่งยากเลยครับ เอ๊ะ
ถ้าแจ้งความดำเนินคดีแล้วสอบอย่างที่ว่าท่านผู้การท่านพูดตั้งแต่ทีแรกว่าเก็บของตกทำไมไม่ตั้งข้อหาไปเลยล่ะยักยอกของตกมันก็ยอมความได้ อ่าอ่า
ยอมความได้จ่ายตังค์ได้ก็ถอนความร้องทุกข์ก็ได้ ไม่ได้เห็นมีอะไรเลยนี่ผมตั้งตั้งข้อสังเกตนะ ค่ะ จริงๆแล้วตำรวจมีอำนาจในการสั่งอายัดบัญชีไหมคะ
มีครับสั่งไปแล้วครับ เป็นการสั่งอายัดโดยใช้อำนาจตามกฎหมายหรือขอความร่วมมือกับทางธนาคารคะ
ก็เป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานฮะพนักงานสอบสวนมีอำนาจในการรวบรวมพยานหลักฐานในการตรวจยึดพยานหลักฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคดีครับ
ดิฉันแค่อยากจะทราบว่าคือมันเป็นอำนาจตามกฎหมายหรือเป็นแค่การขอความร่วมมือ เท่านั้น
ผมบอกผมบอกมีไงครับ
ประการที่สองนะฟังให้ชัดนะประการที่สองคดีนี้เป็นคดีอาญาถ้าฟ้องว่ายักยอกของตกหรือรับของโจร
แต่วันนี้ยังไม่ได้ตั้งข้อหาเลยนะครับเอาล่ะรับคดีถูกถ้ารับคดีลงประจำวันต้องถามว่าลงยังไงเมื่อไหร่
ลงประจำวันกับการอายัดเงินเนี่ยมันสอดคล้องต้องกันไหมถ้ายังไม่ได้ลงประจำวันแล้วไม่ไปรับเป็นคดีท่านไปอายัดเงินเนี่ยก็แปลกๆอยู่นะ
ทีนี้พอเรามีสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยอายัดเงินมันแปลกก็กลายเป็นมีคดีแพ่งฟ้องเอง
ดูให้ดีนะพอฟ้องคดีแพ่งปั๊บไต่สวนใช้อำนาจศาลเนี่ยยึดอายัดเงินนั้นทำไมต้องยึดซ้ำยึดซ้อนตั้งข้อสังเกต

ซึ่งโดยปกติในการทำคดีอาญาเนี่ยผู้เสียหายถ้าเขามั่นใจเนี่ยเขารอรอเรียกค่าเสียหายในคดียาโดยไม่ต้องยื่นฟ้องแพ่ง
คือคนแรกนะและอีกคนหนึ่ง มาเห็นตอนที่ส่งมอบ สลากให้ให้ครูปรีชาเนี่ย
ก็มีพยานอีกคนนึงก็จะขอแบ่งอีกนะฮะสองหกเนี่ย
ครูปรีชาบอกไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่แบ่งให้นะเขาก็จำได้ก็ยืนยัน
ซึ่งซึ่ง แต่ว่ารอบสองเนี่ยคุยนาน อ่า

ว่าอาจารย์ผมหนูขอแบ่งมั่ง

แล้วเขาก็บอกว่าขอแบ่งสักสองใบได้ไหม

ก็โผล่มา ใส่ไปประมาณเนี้ยแต่ว่าวันนั้น อ่าใส่ไปเลยใส่ไปเลยครับ
มันไม่ถึงมันไม่เหมือน อ่าไม่เป็นไรครับ ยืนยัน

เพื่อนเห็นด้วยว่า เลขมาถึงมือครูปรีชาแล้ว
เพื่อนที่ทักทายครูปรีชาเห็นด้วยว่าครูปรีชาซื้อหวยใบนั้นไปแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนโดยตรงคือเขาเป็นลูกค้าของเจ๊เกียว

ก็ เห็นเลขด้วยว่า ครูปรีชาได้เลขจากมือเราไปแล้วเป็นเจ็ดสองหกอืม
รัตนพรบอกว่าจะเรียกว่าตัวเอง
ตัวเองมีเลขสองหกไหม
พี่ก็บอกว่าตัวเองเรามีสามชุดนะ มีสองสองหกสามสองหกแล้วก็เจ็ดสองหก สี่หกหนึ่งใช่ไหมครับ อ่าขีด
เพื่อนก็บอกว่างั้นเอาเจ็ดสองหกให้เราก็แล้วกันอาจารย์ปรีชาสั่งไว้
นี่ก็เลยดึงดึงดึงแล้วก็นับนับกับมือแล้วก็ส่งให้
แต่จำไม่ได้เขาให้แบงค์อะไรมาแต่บอก
ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ อีกสักพักใหญ่ มีอาจารย์แดงมา อืม
ที่มาเอาลอตเตอรี่ของพี่รัตนานะ แต่ทีนี้ แกก็ล้วงขึ้นมาหมด
แล้วแกก็เห็นอีเจ็ดสองหกนี่แหละ แกก็จะขอแบ่ง อ่า ครับผม
แต่ตอนนั้นนี่มันเป็นคือว่าเขาเล่าให้พี่ฟังอีกทีนึง
แต่พี่เห็นอาจารย์แดงมาจริง แต่พออีกสักพักอาจารย์ปรีชาก็มา ครับ
พี่ยังบอกว่าตัวเองอาจารย์ปรีชามาแล้วคือ จะอยู่ซ้ายมืออืม
แล้วก็ตรงที่เสาไฟอะ มันเป็นทางเข้าอะ ครับครับ
ก็อาจารย์วิชาก็ไปยืนอยู่ข้างๆพอ ยืนอยู่ข้างๆก็อืม
พวกพี่ก็ยังพี่ยังเดินไปเลย เดินไปหาพี่รัตนาพร
ไม่รู้มันมีอะไรกินวันนั้นอะ ก็เดินไปแล้ว อ่า
อาจารย์วิทาของมาเขายังบอกว่าก็เพิ่งให้ไปเมื่อกี้ก็คือลอตเตอรี่
แต่ ทีนี้ว่า ตอนที่เราส่งน่ะเจ๊เกียวเขาก็เห็น อืม
ตอนที่พี่ส่งให้พี่รัตนาเจ๊เกียวเขาเห็น
เจ๊เกียวอยู่ในเหตุการณ์ ใช่ ใช่ ใช่ ค่ะใช่ค่ะใช่ เห็นค่ะเห็นค่ะ ค่ะ ค่ะ คือ ยืนยันได้เลยคือเจ๊เกียวอยู่ตรงกลางนะคะป้าพัดเจ้าเจ๊เกียวเห็นตอนที่ หยิบ ให้ครู ปรีชาเลยเหรอฮะ เห็นเลขด้วยใช่ไหมคะ เห็นจังๆเลยว่าห้า สาม สามเจ็ดสองหกเจ๊เกียว ยืนยันได้เลยนะคะ
ของลอตเตอรี่อยู่ซ้ายมือเจ๊เกียวป้ารัตนาอยู่ขวามือของเจ๊เกียวค่ะ ติดกันเลยที่นัดเลสซิตี้เพราะคุณครูปรีชาซื้อไปแล้ว

ตลาดนัดนะคะ ตอน ครับตอนนั้นเจ๊เกียวเห็นไหมว่าครูปี

ตัวจริงค่ะ ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะคะ
แต่ว่าสอบหรือเปล่าหรือเป็นพยานหรือเปล่าเจ๊เกียวไม่ทราบ
ช่วงซื้อขายหวยที่ครูปีชามารับหวยนะคะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเพราะว่าเขาเนี่ยมามาเอาหวยที่เจ๊เกียวด้วย

คือตอนนี้คุณครูไม่ทราบนะครับทราบอย่างเดียวว่าพยานของครูก็มีเท่านั้นแหละ
บ้าบินกับพัชริดา แล้วก็เจ๊เกียวนะครับ
ส่วนอื่นเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของสำนวน
ซึ่งบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของคดีนะ
ก็ขอสงวนไว้ก่อนนะครับ

แต่ตรงนั้นที่ร้านขายลอตเตอรี่เนี่ย
จะมีลูกค้าที่ยืนอยู่หลายคน
ดังนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็จะมาคุยกันเรื่องเลขว่าคุณได้เลขอะไรเราได้เลขอะไร
ก็จะเอาลอตเตอรี่ให้ดูกันบ้าง
ป้าหน่วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตขั้นบริการก่อน พูดแล้วก็พูดอีกนะครับ
ว่า ใครมีหลักฐานอย่างไรก็น่าจะเข้าในกระบวนการศาลนะ
อันนี้เป็นการชี้นำประชาชน นะครับพอต่อมา พอต่อมา
กองปราบเรียกไปกองปราบกองปราบเนี่ยเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องนี้
พอเข้าวุ่นวายกับเรื่องนี้รูปข้อเท็จจริงมันเริ่มเปลี่ยน
พอเริ่มเปลี่ยนปั๊บคุณครูก็บอกไปที่ศาลต้องศาลตัดสินเท่านั้น
ศาลเท่านั้นศาลเท่านั้น ผมไม่แต่ผมไม่ได้คิดอะไรผมมานั่งฟังเอ๊ะ
พอมีข่าวว่ามีเด็กของศาลมาเป็นพยาน ตรงนี้มันจะก่อให้เกิดความเสียหายแล้ว
คือเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยนะครับ เห็นจริงเห็นไม่จริงเนี่ยผมไม่ทราบ
แต่โดยปกติโดยมารยาทแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยไปยุ่งกับเป็นการเป็นพยานในคดี
ยกเว้นว่าเหตุเกิดในศาลเช่นผู้ต้องหาหลบหนีและยิงกันในศาล
อย่างนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ศาลเป็นพยาน ค่ะ
เพื่ออะไรครับเพราะศาลเนี่ยเขาต้องระมัดระวัง
ถ้าคนของศาลไปเบิกความ แล้วศาลเชื่อศาลก็ถูกตำหนิได้ง่าย
เชื่อคนของตัวเอง ใช่แต่ในขณะเดียวกันถ้าไม่เชื่อคนของศาล
ศาลก็ถูกตำหนิอีก อ้าวคนของตัวเองท่านยังไม่เชื่อเลย
คือโดนทั้งขึ้นทั้งร่องมันโดนทั้งขึ้นทั้งร่อง
และพยานคนนี้ไม่ใช่พยานที่มาตั้งแต่ต้น
ที่ผมใช้คำว่าพยานงอกมันงอกงอกงอกงอก
มาตั้งสามสิบสี่สิบมาจนถึงตอนนี้แล้วบอกมีพยานเด็ดพยานเด็ดอะไร
ผมเริ่มแปลกใจก็เหมือนเอาคนของศาลมาเนี่ยทำให้ศาลอึดอัดแล้วนะ เรา
แต่สารเนี่ยต้องรักษาสถานภาพ ถ้าเราไม่รักษาสถานภาพของกรรมการเนี่ย

แต่เรื่องนี้ผมตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่ทีแรก
มันต้องมีคนหนึ่งจริงคนหนึ่งเท็จ
คำถามก็คือว่าสังคมเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไง

ขอโทษนะทำไมหน้าด้านเท็จอยู่ตลอด

สองคนนี้เขาต้องรู้ว่าของใคร

มีน่าจะมีหลายคนด้วยซ้ำไป

เพราะผมรู้อยู่กับใจไง
ผมรู้อยู่ในใจอยู่นี่กล้องอยู่ในหูผมนี่
ผมได้ยินไงผมได้ยินได้เห็นได้ฟังมาเนี่ย
ผมรู้ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้น

ผมรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง